ใครที่คิดจะกู้เงินด่วนทางแอปพลิเคชันเนี่ยค่ะอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
แล้วก็ทำเรียกว่าทำธุรกรรมผ่านแอปนี่แหละนะคะ
เขาบอกกดยืนยันไปครั้งเดียวเงินมันไหลเข้าบัญชีมาสิบสามแอป

ไม่รู้กู้เท่าไหร่แต่ว่ายอดที่ได้มาเนี่ยหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยบาท
แล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยสิคะ
เบี้ยก็โหดมากเลยทีเดียวก็เลยกลายเป็นหนี้หัวโตโดยไม่ได้สมัครใจ
แล้วก็โดนตามทวงตามข่มขู่จะฆ่าจนต้องพาหลานหนี

อะทำไมมันถึงเกิดเรื่องนี้ได้คะ
คุณดวงดีอายุห้าสิบเอ็ดปีเล่าให้ฟังค่ะ
เมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเธอกดแอปพลิเคชันชื่อว่า

มินตอบกลับมาบอกว่ากู้เงินด่วนเก้าสิบวัน

เธอก็ลงบัตรประชาชนเลขที่บัญชีธนาคารสมัครเอาไว้
แล้วกดยืนยันครั้งเดียวค่ะ
ดไปครั้งเดียวเงินไหลเข้าบัญชีมา สิบสาม แอปนะคะ
ยอดรวม หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท
แล้วก็เขาบอกมีค่าดำเนินการด้วย
ซึ่งค่าดำเนินการเนี่ยก็หักไปจากยอดเรียบร้อยแล้วคือ
กู้สามพันได้รับเงินพันแปด
กู้สามพันได้รับพันแปดค่าดำเนินการพันสอง หายไปเกือบครึ่ง

เพราะฉะนั้น คุณดวงดีเนี่ยก็กลายเป็นหนี้หัวโตเลย

นี่ค่ะอันนี้คือที่มาที่ไปเป็นแบบนี้

ผ่านไปสิบสามวันตอบกลับมาค่ะ
บอกมันเกินกำหนดคืนแล้วคืนไม่ได้
ไม่รู้เป็นการทอดเวลาหรืออะไรดิฉันก็ไม่ทราบนะ
แต่สามวันแล้วถึงได้ตอบกลับมาบอกว่ามันคืนเกินกำหนดคืนแล้ว
คืนไม่ได้ต้องขยายเวลาเพิ่มเป็นเจ็ดวัน
แล้วก็โอนเงินมาให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
จนกระทั่งเธอถูกโทรทวงหนี้ตลอดเวลา

และจะดำเนินคดีถ้าไม่คืนเงินให้เร็วที่สุด

ไม่ได้ตั้งใจว่าไม่ได้คิดว่าจะกู้มากขนาดนี้นะคะ

หลานชายอายุสิบขวบพากันหนีค่ะนะ
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยค่ะ ครับ

ที่ได้พาหลานหนีจากบ้านนี่คือ

เพราะว่าเขาคู่ว่าเขาสิลงพื้นที่ให้ให้ให้
ถ้าพี่ไม่เคลียร์ให้ผมผมจะลงพื้นที่
ให้คนหน่วยติดตามลงพื้นที่นะ เขาวางสิ อืม

ซึ่งตามรายงานตอนนี้ ผู้เสียหายอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ ฮะ
มีอาหารกินประทังชีวิตคือเขาบอกการหนีของเขาคือหนีตายอะคือ
คนก็มีความกลัวนะคะเพราะอยู่กับหลานสองคน
ก็ผู้สูงอายุแล้วด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
ก็ไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วมีอาหารกินประทังชีวิต
ไปแจ้งความกับตำรวจปรากฏว่า
ตำรวจบอกโอ้ยมีคนมาแจ้งแบบนี้
เกือบ สามพัน รายนะคะที่ที่ที่เจอแบบเดียวกันนะคะ
ถูกหลอกแบบเดียวกันเลยค่ะส่วนเงินหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยบาท
ได้คืนไปบางส่วนแล้วก็วิงวอนตำรวจช่วยจับตัว
แก๊งกู้เงินด่วนให้ได้โดยเร็วนะคะ
เพราะว่าเธอบอกโดนรังความตลอดเลย
หลานชายเองเนี่ยก็กลัวแล้วก็ไม่กล้าไปโรงเรียนค่ะ